ไหนพูดถึงกลุ่มแก๊งพูดถึงสุนัขแล้ว
พาไปดูแก๊งสุนัขปีศาจกันต่อหน่อย
ความคืบหน้าหลังจากที่น้องวอกเนี่ย
ถูกปืนยาสลบยิงจัดการได้เรียบร้อย

ตอนนี้เจ้าวอกเนี่ยฟื้นแล้วนะคะ

ก็เลยยังเข้าใกล้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ค่ะ
เจ้าวอกนี่แนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักอีกครั้ง

เป็นจ่าฝูงสุนัขจรจัดที่อลวาดกัดกินเป็ดไก่
นับร้อยร้อยตัวของชาวบ้านที่บ้านมะกอกค่ะ

แก๊งของเจ้าวอกชื่อว่าแก๊งสุนัขปีศาจ

ลูกดอกยาสลบยิงใส่สองนัดจนสามารถจับตัวได้
แล้วก็มีครูโรงเรียนบ้านคนชุมนางสาวนิพาพรผ่องโสพล

ตอนนี้เจ้าวอกเนี่ยถูกนำไปขังไว้ในกรงหลังบ้าน
สภาพยังคงซึมเศร้าอยู่
นางสาวนิพาพรเล่าให้ฟังนะคะว่า
หลังจากที่รับตัวเจ้าวอกมาแล้วก็นำมาไว้ในกรง
เพื่อพักฟื้นจากยาสลบก่อนที่จะให้อาหารกิน

คือคิดว่าน่าจะอยู่ในภาวะหวาดระแวงแล้วก็ยังซึมเศร้าอยู่นะคะ
เพราะว่าถูกแยกออกมาจากที่ที่เคยอยู่

ถูกยิงยาสลบก็ไม่มั่นใจว่าปลอดภัยหรือเปล่า

แต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็เขาฟื้นตั้งแต่ตั้งแต่ทุ่มนึงอะ
แข็งแรงดี แล้วก็ทานข้าวได้ ทานหมดหมดกะละมังเลยค่ะ
แล้วให้อะไรมันกินครับ อ่า
เอาข้าวคลุกไก่ทอด ไก่ทอดแล้วก็สับเอามาเอามาให้ค่ะ

ตอนเช้านี่ต้มกระดูกหมูค่ะ
ไปซื้อมาแล้วก็มาคลุกให้
แล้วก็มีไก่บดที่เหลือจากเมื่อวานนี้ด้วยผสมกันค่ะ
แต่ว่าตอนเช้านี่กินได้นิดเดียว

เข้าใกล้ก็ยังไม่ได้ก็ยังก็ยังหนีเหมือนเดิม

เอามาเลี้ยงตั้งแต่ตอนที่มันตกลูกออกมาได้สิบห้าวัน

เจ้าลูกตัวนี้ยังจำแม่ไม่ได้หรอก

แต่ก็มาเดินวนเวียนดูใกล้กรงว่าเอ๊ะ
ใครมีสมาชิกใหม่มาหน้าตาเหมือนเราเลย

ยังจำไม่ได้เพราะว่าเอามาตั้งแต่เด็กมากนะคะตอนนี้
เจ้าลูกนี่ก็สี่เดือนแล้วมาเดินดูแม่
คิดว่ามีแบบนี้เนี่ยเจ้าวอกน่าจะคุ้นชินกับคนได้เร็วขึ้น
แล้วก็อาจจะรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นด้วย
คุณนิพาพรบอกว่าตอนนี้ต้องขังเจ้าวอกไว้ในกรงก่อน
เพราะว่ายังไม่รู้ว่าเจ้าวอกเป็นยังไงโอเคหรือยัง

คุ้นชินกับคนมากขึ้นและสุขภาพจิตเริ่มดีขึ้น
ถึงจะปล่อยให้อยู่รวมกับสุนัขตัวอื่นค่ะ

แต่ว่าดูแลดีหน่อยนะอย่าปล่อยออกมาอีกกลัว
เรื่องนี้ครูนิพาพรบอกว่าที่บ้านมีรั้วกั้นแน่นหนาค่ะ
ออกไปไหนไม่ได้หรอกจะเลี้ยงดูอย่างดีเลยสัญญานะคะ
ชาวบ้านถึงแม้ว่าจับเจ้าวอกได้แล้วจ่าฝูงถูกจับแล้ว
แต่ก็ยังเป็นกังวลเพราะว่าเหลือสมาชิกแก๊งอีกสามตัว

นั่นน่ะสิเหลือลูกสมุนอีกสามตัวที่ตอนนั้นก็ร่วมก่อเหตุ
ละวาดกัดกินเป็ดไก่นายบุญชูช่างทองเจ้าของไก่ชน
คนที่ถูกสุนัขกัดกินศูนย์เสียพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่ไปหลายตัว
มูลค่ากว่าแสนบาทตอนนี้ยังคงหลับไม่สนิทนะ
ยังต้องออกมานอนเฝ้าเล้าไก่เหมือนเดิม
โดยบอกว่าจะเฝ้าไปจนกว่าเจ้าหน้าที่จะจับสุนัขจรจัดฝูงนี้ออกไปได้ทั้งหมด
คือจับลูกสมุนอีกสามตัวไปด้วย
ถ้าจับได้หมดแล้วเนี่ยถึงจะค่อยโล่งใจแล้วก็หลับได้สบายขึ้น
หลับไม่สนิทหลับไม่สบายมาหลายปีแล้วคนในพื้นที่นะคะ
จับเจ้าวอกไปตัวเดียวก็ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่า